ต้องอย่าง

สามหก หกสาม
เก้าสาม สามเก้าหก
สามเก้า และ หกสามหก

ก็คือเลข สอง หก สี่ สอง สี่ สี่ สอง หก หก สอง หก และ

ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า

ห้าหนึ่งห้า เป็นเลขโชคลาภ

หอยแมง อะไร เป็นอะไร

ทุกเดือน อืม ฮะ อ่าพี่เอก

แรง แรง สาวเหมือนกัน นะแรง

วาไรตี้บ้าบอ